เป็นความคืบหน้าของเมื่อวานจำได้ไหมครับ
ที่จังหวัดตรังที่มี พี่สุภาพสตรีนะครับ

ไปซื้อของที่ตลาดแล้วตกลงไปในหลุม
นี่ฮะที่ขุดท่อร้อยสายโทรศัพท์
ท่อใหญ่ที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นอะ

หายปลาร้าหักนะครับหัวแตกแล้วขยับตัวไม่ได้
วันนี้มีการแก้ไขครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากทางผู้รับเหมาเขาเข้าไปแสดงความรับผิดชอบแล้ว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับล่าสุด
นายชนะทันนะฮะแก้วแกมเพชรนะครับ
ท่านเป็นรองผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้า

แล้วก็นายพิสิทธิ์นะครับสุขสงฆ์
เป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงตรัง

ไปดูจุดเกิดเหตุฮะไปดูจุดเกิดเหตุตรงนี้

คือจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
สำหรับอาการผู้บาดเจ็บโอ้ดีใจด้วยฮะตอนนี้นะครับ
ทางพี่ผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
คือนางสมศุกร์ศรีประดิษฐศักดิ์หรือป้าสุกเนี่ย
ปลอดภัยแล้วดีใจด้วยจริง
หมอบอกว่าน่าจะกลับบ้านได้เร็วนี้ครับ